หลังจากสาวพนักงานห้างในจังหวัดอุดรธานีวัยสิบเก้าปี
ออกมาแจ้งความว่าถูกหัวหน้างานบังคับข่มขืนแลกกับการบรรจุเข้าทำงานนะครับ
ล่าสุดฝ่ายชายที่ถูกกล่าวหามาให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
แล้วก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าไม่ได้ข่มขืนนะครับ
เป็นความยินยอมพร้อมใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะฝ่ายสาวนั้นต้องการเรียกเงินเพื่อแบล็คเมล
เจาะประเด็นจากคุณนฤทธิบุญนิ่มครับ
แม่พาลูกสาวอายุ สิบเก้า ปีเข้าให้ปากคำกับตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
และชี้ภาพนายฤทธิ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีหัวหน้างาน

ของเธอนานหลายเดือน และยังข่มขู่ทำร้ายร่างกาย พร้อมจะนำคลิปไปประจาน
ผู้เสียหายเปิดเผยว่าหลังได้เข้าทำงานที่ห้างขายอุปกรณ์ก่อสร้างตั้งแต่ต้นปี
เริ่มแรกก็ไม่มีปัญหา พอเข้าช่วงเดือนมีนาคม
นายฤทธิ์หัวหน้าแผนกได้พยายามเข้ามาพูดจาตีสนิทในเชิงชู้สาว
โดยก่อนเกิดเหตุมาบอกว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะให้พนักงานผ่านการทดลองหรือไม่ก็ได้
และสามารถให้ใครออกก็ได้ จึงบังคับให้เธอขึ้นรถและไปทำอนาจาร
และทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นข่มขืนเธอในรถ
โดยเธอรู้สึกคับแค้นใจมาก แต่ครั้งล่าสุดก็ต้องยอม เพราะชายคนนี้บังคับว่า
จะนำคลิปที่ข่มขืนเธอไปประจาน ครั้งนี้เขาเหมือน
ขู่หนูให้หนูมาเขาบอกว่าถ้าหนูไม่มาหาเขาเขาจะเอาคลิปหนูไปประจานหนูไม่รู้ว่าเขาไปถ่ายคลิปหนูไว้ตอนไหนหรือยังไงตอนนั้นหนูก็กลัวเขาบังคับให้หนูไป เขาบอกให้หนูน่ะไปหาเขาที่บ้านงานเลี้ยงก่อนแต่หนูไม่ไป แล้วหนูกลัวคนเห็นแล้วหนูก็อายอยู่แล้วเพราะที่นั่นก็คือมีแต่คนที่รู้จัก
เขาถึงเขาเลยบอกให้หนูไปรับเขาอยู่ที่หน้ารีสอร์ท
หนูก็เลยไปตรงนั้นแล้วเขาก็ขู่หนูให้เขาจะไปเปิดห้อง
เขาว่าเขาจะไปคุยที่รีสอร์ทให้หนูทำตัวเฉยเพราะเขาเหมือนเขาบอกว่าเขามีปืนมาด้วย
พอเขาไปเปิดห้องเข้าห้องได้เขาก็ดึงแขนหนูไปที่เตียง
แล้วเขาก็บีบคอหนูพยายามถอดเสื้อผ้าหนู
ขณะที่ผู้เป็นแม่เปิดเผยกับทีมข่าวว่า
หลังแจ้งความได้มีการสอบปากคำครั้งแรกแล้ว
ฝ่ายชายก็ยอมรับว่ากระทำผิดจริง
แล้วพยายามไกล่เกลี่ยขอให้จบเรื่องให้เรียกค่าเสียหายมา
แม่จึงเรียกไปทั้งหมด สามแสน คิดว่าไม่มีจ่ายแน่
ซึ่งใจจริงแม่ก็ต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทำจริงจริงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เลยว่าแล้วผมผิดเหรอ เออเขาพูดตะคอกใส่เราเลย แล้วผมผิดเหรอ แล้วผมผิดอะไรเนี่ย ตอนแรกในใจคิดจะเอาห้าแสนอยู่แล้ว
แต่ดูแม่เขานู่นแน่นั่นเนอะแม่ก็เลยอะสามแสนคงจะไม่กล้าจ่ายหรอก
ไม่มีปัญญาจ่ายหรอกแม่คิดอย่างนี้แม่ก็เลยเรียกไปสามแสน
เขาก็ร้องโอ้กันใหญ่เลยเขาไม่มีจ่ายเรา
เพราะเราตั้งใจที่จะเรียกแรงแรงเพื่อให้เขาไม่สามารถจ่ายเราได้

ล่าสุดหลังตำรวจออกหมายจับนายฤทธิ์ดิเรกพลทองผู้ต้องหา
ซึ่งสามารถจับกุมตัวได้ที่บ้านและพาตัวมาสอบปากคำ
โดยชายคนนี้ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืน
และเรื่องทั้งหมดเป็นการสมยอม
แต่ถามว่ามีอะไรกันไหมมีจริงแต่วันนี้ที่ผมมายืนยันตัวตนก็คือผม
กับน้องก็คือเราเป็นกิ๊กเราเป็นแฟนเรารักกัน
แต่ด้วยเหตุและผลอะไรของน้องที่น้องอยากได้เงินผมอันนี้ผมไม่รู้
ผมก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนเจ้าชู้
ก็ดูได้ที่ประวัติว่ามีเมียกี่คน
นี่ผมยอมผมยอมผมยอมจริงผมยอมรับ
แต่คนอย่างผมไม่เคยที่จะไปข่มขืนหรือกระทำชำเลาคนเด็ดขาด

ผมก็อยากจะขอโทษแฟนนะครับ
ก็รู้สึกผิดตั้งแต่ตั้งแต่ทำลงไปแล้ว
แต่ก็ต้องด้วยตัวของตัวเองนี่แหละบาปกรรมที่ผมทำ
ก็ผมก็สมควรต้องได้รับมัน
ทั้งนี้นายฤทธิ์มีภรรยามาแล้วทั้งหมดสามคน
และมีลูกสามคน และลูกคนที่สี่อยู่ในครรภ์ภรรยาคนล่าสุด

โดยภรรยาเชื่อว่าสามีเธอนั้นไม่ได้ข่มขืน
และทราบว่าทั้งสองแอบคบกันเป็นกิ๊ก
คิดว่าผู้เสียหายสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมา
เพื่อเรียกร้องเอาเงินจากสามี

ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีชี้แจงว่า
จะเรียกพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม ฟังความทั้งสองฝ่าย
แต่เบื้องต้นได้แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ

โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
ด้านแม่ของนายฤทธิ์ได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว สามแสน บาท
โดยตำรวจเห็นว่าผู้ต้องหาไม่น่าจะหลบหนี
มีที่อยู่ชัดเจนจึงได้ให้ประกันตัวไป
โดยหลังจากนี้ตำรวจจะส่งฟ้องและดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

นาริปุนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน